คุณผู้ชมเริ่มต้นข่าวกันที่เรื่องของความรุนแรงกันก่อน
หนุ่มทะเลาะกับเพื่อนกลางวงเล่าที่จังหวัดปฐุมธานี
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์กลับไปเอาปืนทำที่จะมาหาเรื่อง
เกิดเหตุตะรุมบอลกันนะครับสุดท้ายโดนแย่งปืน
แล้วก็ถูกขวดปากฉลามแทงสวนดับคาที่นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณปากซอยสุดสวาสตร์หกฝั่งตะวันออก
ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรคูคศและเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
เดินทางเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุครับ
พบผู้เสียชีวิตเป็นชายทราบชื่อต่อมาคือ
นายสุธิพงศ์แสงเดือนอายุสามสิบปี
สภาพศพถูกแทงด้วยขวดเบียร์
มีบาดแผลที่ลำคอสามแผลนอนหงายจมกองเลือด
ในที่เกิดเหตุพบขวดเบียร์ปากฉลามเปื้อนเลือดตกอยู่นะครับ
และข้างลำตัวพบอาวุธปืนขนาดเก้ามมตกอยู่หนึ่งกระบอก
กระสุนปืนที่ยังไม่ถูกใช้งานอีกสองนัด
แล้วก็รถจักรยานยนต์จอดอยู่หนึ่งคันครับ
นายปริญญากรรัฐอายุ ยี่สิบสาม ปี
ให้การว่าตนเองพร้อมพวกประมาณสี่คน
ได้นั่งดื่มกันบริเวณปากซอยสุขสวาสตร์หก
ส่วนผู้เสียชีวิตก็นั่งดื่มกันอยู่ด้วยกันนี่แหละครับ
แต่ขณะนั้นได้พูดจาไม่ถูกหู

จากนั้นผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์
ออกไปจากวงเล่าออกไปได้ประมาณสักยี่สิบนาที
และผู้เสียชีวิตก็ขี่รถจักรยานยนต์
ย้อนกลับมาอีกครั้งพร้อมอาวุธปืน

จังหวะนั้นเองนะครับเพื่อนในกลุ่มได้แย่งปืน

ตัวเขาเองเห็นท่าไม่ดีจึงเข้าไปช่วยเพื่อน
โดยใช้ขวดตีแล้วก็แทงผู้เสียชีวิต

แล้วก็ยืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุครับ
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ต้องส่งพนักงาน
สอบสวนดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่น

และจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุอีกครั้ง
ส่วนศพผู้เสียชีวิตจะส่งชนะสูตร

ก่อนจะติดต่อญาติรับกลับไปบำเพ็ญกุศล